และคุณผู้ชมต้องเคยเล่นซ่อนแอบ
ใช่ อ่าให้เพื่อนนับแล้วเราก็วิ่งไปซ่อน
เออแล้วหาที่ซ่อนต้องแบบมิดชิดสุด ที่ไหน
คือมันจะมีกล่องบ้านหลายบ้านใช่ไหมที่ฉันก็เอาตัวเข้าไปขุกอยู่ในนั้น

อันนี้ไปซ่อนที่ไหน โอ้ตู้เสื้อผ้า

ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นแต่น้องคนนี้ไปซ่อนในเครื่องซักผ้า
แล้วประเด็นคือตัวติดอยู่สองชั่วโมงเอาตัวออกมาไม่ได้

แต่คิดว่าเฮ้ยเราต้องไปซ่อนให้หนีเพื่อนให้ทัน

นอกจากไม่มิดแล้วเอาตัวออกมาไม่ได้

น้องไปนั่งคุดคู้อยู่สุดท้ายสองชั่วโมง
แม่พยายามอุ้มพยายามดึงแต่เอาลูกออกมา

มาช่วยลูกดิฉันหน่อยติดในเครื่องซักผ้าครับ
สุดท้ายเป็นกู้ชีพกู้ภัยที่ไม้ขมนะฮะที่อำเภอเมืองสะดาว
ไปช่วยน้องนนอายุห้าขวบไปติดอยู่แบบนี้

ในแคมป์คนงานก่อสร้างในซอยหกถนนสำนักแต้วที่
ตำบลสำนักแต้วอำเภอสะดาวที่สงขราคุณผู้ชม
น้องนนเนี่ยคือต้องบอกว่าสภาพนี้เขาบอกว่าน้องอะ
เหมือนท่ายืนแล้วเข่ามันคุดคู้อยู่ข้างใน
คุณแม่เองก็ยืนอยู่ข้างเพื่อให้กำลังใจ
เอานี่เอาออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยนี่ฮะ
คือตอนแรกน้องเองพยายามดึงตัวออกมาก่อน

คือน้องติดอยู่แบบนี้นานมากตั้งแต่สี่โมงยันหกโมงครับ
กู้ภัยมาแป๊บเดียวแต่พอกู้ภัยมาห้านาที
ดึงออกมาได้เลยน้องไม่ได้บาดเจ็บอะไร

สาเหตุก็คืออย่างที่ผมบอกไปเล่นซ่อนแอบกับพี่สาว
พี่สาวว่าเอ๊ะทำไมเงียบหายไปแล้วหาน้องไม่เจอ
อยากจะไปโป้งเจอแล้ว
น้องฉันหายไปไหนนะฮะ
สุดท้ายนี่ครับคุณผู้ชมไปเจอแบบนี้ก็ต้อง
แม่ก็ต้องมาพี่ก็ต้องมา

ติดอยู่แบบนี้สุดท้ายกู้ภัยมาช่วยได้

ยังดีนะที่เป็นเครื่องซักผ้าฝาบน
ถ้าเป็นฝาหน้านี่คือไม่มีอากาศหายใจ
แล้วสมมุติเป็นฝาหน้าน้องเข้าไปแล้วแบบถ้าเกิดปิดอะ

ไปซ่อนในตู้เสื้อผ้ายังโอเคกว่า ไม่ไม่เอา

พ่อแม่ผู้ปกครองดูด้วยแล้วกันนะคะ